ไข้เลือดออกนะครับซึ่งนอกจากบ้านเรามีกระแสโด่งดังในเรื่องนี้แล้วนะ
ซึ่งตามปกติไข้เลือดออกนี้จะใช้วิธีในการดูแล
ด้วยการป้องกันแล้วก็การรักษาตามอาการ
นั้นกลายเป็นวัคซีนชนิดแรกของโลก
ที่ได้รับการอนุมัติการใช้งานแล้วนะครับ
ทำให้วัคซีนนี้กลายเป็นวัคซีนไข้เลือดออกชนิดแรกของโลก
ได้รับการอนุมัติและจะถูกนำไปใช้กับชาวบ้านอายุตั้งแต่ เก้าถึงสี่สิบห้า ปี
ในพื้นที่ที่มีความเสี่ยงในเม็กซิโก
จนทำให้ไข้เลือดออกสามารถป้องกันได้
แล้วก็ในเอเชียภายในช่วงไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้านี้นะครับ
ใช้งบประมาณรวมไม่ต่ำกว่า หนึ่งพันหกร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือว่าเกือบ หกหมื่น ล้านบาท
โดยผู้พัฒนาตั้งความหวังว่าวัคซีนชนิดนี้จะสามารถทำรายได้ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ
หรือกว่า ห้าหมื่น ล้านบาทภายในปี สองพันห้า
แล้วก็ผู้พัฒนายืนยันนะครับว่าราคาของวัคซีนจะเป็นธรรม
และในบางประเทศอาจมีนโยบายแจกจ่ายให้ฟรีด้วย
ถือว่าเป็นข่าวดีมากสำหรับชาวโลกนี้เลยนะครับ
ข้อมูลจากองค์การอนามัยโลกระบุว่าในแต่ละปีจะมีจำนวนการติดเชื้อไข้เลือดออกทั่วโลก
ประมาณ สามร้อยเก้าสิบ ล้านราย โดยมีอัตราการเสียชีวิตต่อจากต่อจำนวนการติดเชื้ออยู่ที่ร้อยละหนึ่ง
ซึ่งกลุ่มประชากรที่มีความเสี่ยงติดเชื้อไข้เลือดออก
อเมริกาและก็เอเชีย ซึ่งคิดเป็นครึ่งหนึ่งของประชากรโลกนะครับ